สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ตอนนี้หลายคนยังอยู่ช่วงหยุดยาวนะคะหยุดยาวแบบนี้
ถ้าใครมีแผนเดินทางไปภาคใต้เนี่ยต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเราตรวจสอบนะคะพบว่ามีร่องมรสุมค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ยังมีหย่อมความร้อนนะคะนี่เลยค่ะบริเวณทะเลจีนใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะทำให้ภาคใต้นะคะมีความชื้นปะทะกันค่ะ
ทำให้เกิดฝนตกหนักในระยะนี้โดยฝนเนี่ยจะตกหนักตั้งแต่วันอาทิตย์นี้นะ
ไปจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังอันตรายกันด้วย
ในขณะที่หลังจากนั้นนะคะในวันคริสต์มาสก็จะมีพายุอีกลูกหนึ่ง
เข้าภาคใต้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องภาคใต้นะคะ
คุณผู้ชมคะเราไปดูภาพของโรงเรียนที่ขึ้นชื่อว่า
เป็นโรงเรียนที่หนาวที่สุดในโลกค่ะตั้งอยู่ในเขตไซบีเรียประเทศรัสเซียคุณผู้ชม
นี่เลยค่ะนักเรียนกว่าจะเดินทางไปเรียนได้เนี่ยต้องห่อตัวอยู่ในเสื้อกันหนาวนะคะ
เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยลบห้าสิบองศาค่ะเห็นภาพแบบนี้แล้วก็หนาวแทนเลยนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ